ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์ วันนี้มูขั้นเทพจะเจาะลึกเรื่องราว
และพาคุณผู้ชมไปย้อนรอยแห่งศรัทธาหริภุญชัยนคร
ตำนานพระศักดิ์สิทธิ์แห่งเมืองลำพูนและสืบเนื่องถึงปรากฏการณ์รอดปาฏิหาริย์
จากเรื่องราวที่ประวัติศาสตร์ต้องจารึกของทีมหมูป่าอะคาเดมี่ติดถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
โดยเชื่อกันว่าเพราะความศักดิ์สิทธิ์ของพระรอดจึงทำให้เกิดปาฏิหาริย์รอดตาย
คุณผู้ชมเองอาจจะได้ยินชื่อเสียงของพระรอดกันมาหลากหลายแง่มุม
ของความขลังนี้กันไปเลยครับ เมืองฮาริพุนชัยเนี่ย
หรือเมืองลำพูนในปัจจุบันเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบอาณาจักรของเมืองเนี่ย
แล้วชื่อเสียงของเมืองที่มีความยาวยาวไกลเนี่ยนะ
คือไม่ได้ใหญ่กว่าเมืองอื่นเลยลำพูนเล็กแต่เดิมแต่ยิ่งใหญ่ด้วยบารมี
เพราะฉะนั้นผมก็มีคำถามนะว่าทำไมหริภุญชัยนครนักรบแห่งหริภุญชัยนคร
ไม่เคยแพ้ใคร หรือไม่เคยเสียหรือตกเป็นเมืองขึ้นกับใคร ยาวนานยาวไกล
ก็มีคำตอบอย่างหนึ่งว่าคงจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือของขลัง
เพราะผมก็เป็นคนเวียนแวะไปเมืองลำพูนอยู่เป็นประจำด้วยศรัทธา
พระแม่เจ้าจามเทวีประถมวงศ์แห่ง จามเทวีวงศ์สร้างเมืองลำพูนขึ้นมาเนี่ย
เมื่อสืบมาค้นในชั้นหลังเนี่ยพบว่ามีพระศักดิ์สิทธิ์มากมายของเมืองลำพูน
หนึ่งในนั้นก็คือพระรอดเป็นหนึ่งในพระเบนจภาคี
พระของเมืองลำพูนคือพระรอดเนี่ย พันสามร้อย ปี เก่าที่สุดใน พระเบญจภาคี
พระลือโขง มีพระตระกูลหรือสกุลลำพูนเนี่ยเยอะมาก แต่ประเด็นสำคัญคือว่า เจอที่วัดพระคงฤาษี
วัดมหาวันและวัดที่พระแม่เจ้าจามเทวีสร้างไว้คุ้ม
นะครับก็มีมีการบูรณะก็เจอพระเจอพระเปิม เจอพระคงอย่าง
เก่าก็เจอขุดตรงนั้นก็เจอขุดตรงนี้ก็เจอ แสดง
ว่าเมืองลำพูนฝังอาถรรพ์มูกันทั้งเมืองมาตั้งแต่ริบุญ
ไทยนครอันนี้เป็นเรื่องที่อัศจรรย์นะ
เมืองหริภุญชัยคือจังหวัดลำพูนในปัจจุบัน
ก่อกำเนิดเมื่อประมาณ หนึ่งพัน กว่าปีที่แล้ว
โดยพระแม่เจ้าจามเทวี
ซึ่งจากตำนานนั้นได้บอกเล่าว่า
พระศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายถูกฝังไว้ในกรุ
ในเจดีย์ทุกวัดในทุกทิศสี่มุมเมืองของเมืองลำพูน

ที่ทำให้เกิดการคุ้มครองเมืองฮริพุนชัย
ให้อยู่รอดปลอดภัยเป็นราชธานีมาถึงห้าร้อยกว่าปี
ภาคเหนือเนี่ยเขาจะมีตำนานพระเจ้าเรียบโลก

ครั้งหนึ่งพุทธองค์เคยเสด็จมาที่เมืองฮาริพุนชัย

แล้วพุทธองค์เสด็จนั่งนั่งอยู่ตรงป่าป่าหนึ่งนะ
ป่าคือฮาริพุนชัยเนี่ยคือลูกสมอ

แล้วพุทธองค์ก็ตรัสกับพระอานนท์และพระที่ติดตาม

เราต้องนึกนะว่านี่คือพุทธประวัติมาด้วยปฏิหาร

ที่ที่เราประทับอยู่นี้อานนท์ต่อไปสืบไปข้างหน้า
จะมีมหานครใหญ่เกิดขึ้น
สร้างโดยสตรีผู้มีบารมีพร้อมทั้งฤษี
แต่การนั้นยังไม่สำคัญเท่ากับ
ในยุคสมัยหนึ่ง ในการของเมือง นี้ที่เกิดขึ้นนี้
จะมีพระมหากษัตริย์พระองค์หนึ่ง ระบุนามเลย
ทรงนามพระเจ้าอาทิตยราช
จะสร้างพระเจดีทองบูชาเรา
และจะสืบศรัทธาไปอีกหลายพันปี
เข้าใจไหมครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อยู่ในตำนานของพระเจ้าเรียบโลก
และเป็นเรื่องที่มีมาก่อนเป็นบันทึกจาลึกจานจดจำของคนชั้นหลัง
ทั้งห้า และพระมหากษัตริย์พระองค์ต่อมาก็พระเจ้าแผ่นดินถึงเป็นพระราชโอรสไม่รู้จะมหันตยศ
นะ เนี่ย มีอีกต่อมาเรื่อยๆหลายๆพระองค์จนถึง
ชื่อว่าพระเจ้าอาทิตยราชจริงๆ ผมก็มาคิดเอาเองนะว่า เอ หรือเพราะ
ว่าเขารู้ว่ามันมีตำนานนี้เลยตั้งชื่อให้มันสอดคล้องนะอันนี้
ตั้งเป็นประเด็นที่หนึ่งนะ แต่ต่อมามันไม่เป็นกันครับปรากฏว่า
รู้ไหมครับปรากฏว่ามาศึกษาก็ปรากฏว่า ในสมัยพระเจ้าอาทิตยราช
ถ้ามันเป็นนามที่ตั้งขึ้นมาเพื่อให้สอดคล้องมันจะไม่มีปรากฏการณ์นี้ครับ
ขณะที่พระองค์ให้สร้างเวท หรือที่พระบังคล
คือที่ถ่ายอุจจาระถ่ายมูลอยู่ในวังอะปรากฏว่าขณะที่พระองค์จะไปถ่ายพระมงคล
อีกามาจิก อีกามาจิกนะ หลายตัวมารุมจิกตี
พระองค์ก็รู้สึกอะจะไปถ่ายก็มาจิกตีเลยตกลงถ่ายตรงนี้ไม่ได้
ก็ทำไงก็ให้อำมาตย์วางแผนจับอีกา
ก็จะใช้แหตาข่ายจับตรงนี้ต้องเล่านะ
พอจับเสร็จเนี่ยก็จะฆ่าอีกาทิ้งเพราะว่าบังอาจมาทำร้ายพระองค์ท่าน
แต่อมาตย์บอกว่า ให้เรียนรู้ภาษากาดีกว่า
ท่านอมาตทำไงอะก็เอาเด็กแรกเกิดมานอนเลี้ยงอยู่กินนอนกับอีกา
แล้วให้โตไปพร้อมกับอีกาเด็กคนนี้ก็โตมาสองขวบสามขวบ
จนกระทั่งห้าขวบเจ็ดขวบรู้ความไง
คือหมายว่าโตแล้วพูดได้แล้วพูดภาษาคนก็ได้พูดภาษากาก็ได้
เลยถามอีกาไงเฮ้ยไอ้ไอ้หนูน้อยเองไปถามอีกาสิมันมาจิกตีข้าทำไม
ก็เล่าให้ฟังว่าตรงนี้เป็นที่บรรจุพระเกษาธาตุพุทธองค์ที่เสด็จมาเรียบโลก
เมื่อครั้งในอดีตนั้น ทรงพระราชทานพระเกศาธาตุไว้เส้นหนึ่ง
แล้วอธิษฐานให้อยู่ในกระบอกไม้ไผ่ปัจจุบันเป็นกระบอกไม้ไผ่เนี่ยเป็นทองคำ
ฝังอยู่ใต้ดินเพราะฉะนั้นพระเกศาธาตุจมอยู่ตรงนี้แล้วท่านจะมาสร้างที่ถ่ายขับถ่าย
ทับพระเกศาธาตุของพุทธองค์เนี่ย จะเป็นบาปเป็นกรรม
พระเจ้าธิราชเลยทำไงรู้ไหมครับ ทิ้งวังเลย เราขอถวายวังนี้เป็นพุทธบูชา
สร้างพระเจดีย์ทองถวายเพื่อบูชาคุณพระเจ้าแล้วยกวังให้เป็นวัด
ที่ผมได้รู้ความลับข้อนี้และได้รู้ที่มาของศรัทธา
แล้วจึงเป็นที่มาของการมาจอง ทำเรื่องกราบบังคมทูลขอ ผ้ากฐินพระราชทาน

คือนี่เป็นเรื่องที่สืบมาแต่โบราณ

ถวายโดยระดมจตุปัจจัยสมทบบูรณะ

พระรอดหลวงหริภุญชัยที่สร้างขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้
สร้างขึ้นจากปรียอดฉัดเนื้อทองคำอายุนับพันปี
บวกกับทองจังโกแล้วติดตราพระธาตุไว้ข้างหลัง
ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะที่มีเพียงแบบเดียวรุ่นเดียวเท่านั้น
พอนำมาสู่กระถิ่นในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดเนี่ยปรากฏว่า
ผมก็ถามท่านเจ้าคุณว่าหลวงพ่อขอรับ
กฐินเนี่ยน่าจะมีที่ระลึกกฐินเพื่อให้เป็นความทรงจำ
และให้เป็นมงคลแก่ผู้ร่วมบุญไว้ให้เขานึกถึงวัดพระธาตุลิพุนชัย

ท่านก็ถามว่าแล้วคุณวรักษ์คิดว่าจะสร้างอะไรล่ะ
หลวงพ่อครับพระรอดลำพูนเนี่ย
ดั้งเดิมอายุพันกว่าปีราคาองค์ละยี่สิบล้านห้าสิบล้าน
ไม่มีปัญญาหรอกครับ สร้างพระรอดขึ้นมาใหม่ไหมครับ
ใครเขาก็สร้างเขาก็ทำเรียนแบบของเดิมทั้งนั้นเลย
หลวงพ่อครับผมอยากสร้างพิมพ์ใหม่เลยเอาสิหมอลักษณ์ ไปทำพิมพ์ใหม่เลย
ผมก็ทำพิมพ์ใหม่นะสั่งให้ช่างทำพิมพ์ใหม่ทีนี้บอกหลวงพ่อครับ
มันน่าจะมีเนื้อมีมวลสารอะไรสำคัญของของพระธาตุหริภุญชัย
พระธาตุหริภุญชัยบูรณะเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดแต่ปรียอดฉัตรข้างบนนะ ลื้อออกมาหมดเลย
แล้วทำทองใหม่ไปติดเนี่ยเข้ามาเก็บเอาไว้สะสมอนุรักษ์เอาไว้
นะหลวงพ่อครับใช้ได้ไหมครับหลวงพ่อท่านบอกว่าของเก่าที่ไม่เป็นรูปเป็นร่าง
ต่อไปอาจจะสูญหายได้น่าจะมาสร้างพระบอก กรรมการก็เลยเข็นคล้อยตามหลวงพ่อเจ้าวาด
ก็จะจัดการให้อนุมัติมาสร้างแต่ให้ผมในฐานะเป็นประธานทอดกฐิน
ชำระเงินให้กับสงฆ์ เป็นค่าทองหนักสิบห้าบาทที่เป็นปลีหุ้มยอดพระธาตุ
แล้วสร้างในนามวัดเป็นของวัด คือซื้อมาไม่ใช่ของเราสร้างในนามวัด
ผมก็ดีใจสิครับ เพราะเราไม่ได้คิดว่าประโยชน์เรานี่มันเป็นประโยชน์ส่วนรวม
เพราะมันมีสิ่งที่อยู่คู่กับพระธาตุฮริบุญชัยที่พระกษัตริย์ในอดีต
บริจาคทองคำหุ้มพระธาตุด้านบนเป็นปียอดฉัตรเอาไว้ แล้วมันของสูงที่สุด
จะมาอยู่ในองค์พระรอดเราถือว่ามีบุญมากที่ได้ทำสิ่งนี้
จะเจ๊งจะพังทลายไม่เป็นไรสร้างสิ่งนี้ยิ่งใหญ่
นี่คือความคิดคือหัวใจเลยนะคิดแบบนี้เชื่อไหมครับ
จะสร้างไปแล้วเนี่ยในปีสองพันห้าสิบแปดพิธียิ่งใหญ่มาก เททองหล่อในวันสำคัญ
เสร็จแล้วก็เอานำเอาขึ้นไปส่งน้ำพระธาตุในน้ำสงพระราชทานและน้ำสงเจ้าดอยขมอ
สงพระทั้งหมดที่เป็นเนื้อทองคำและเนื้อโลหะแล้วก็เอาลงมา
แล้วก็ประกอบพิธีพุทธาพิเศษเทวาพิเศษอย่างยิ่งใหญ่ข้ามวันข้ามคืน
มีพระศักดิ์สิทธิ์พระสำคัญพระยสงฆ์มากมายมาปลูกเสก
พระที่ท่านมาปลูกเสกอธิษฐานจิตนี้เป็นพระรอดหลวงฮริพุนชัย
เอาเนื้อทองคำปียอดฉัตรของพระธาตุเจ้าริมชัย มาผสมในองค์พระ
เนื้อทองคำก็เป็นเนื้อทองคำผสมปิยฉัตรเนื้อพระผงก็มีโลหะของปิยฉัตร
ผสมอยู่ในองค์พระทุกองค์ล้วนเกิดแต่ศรัทธาเพื่อให้เป็นมงคลที่ลึก
แล้วหลังพระรอดทุกองค์ก็จะเป็นตรา ของพระธาตุเจ้าหริภุญชัย
พระนี้สร้างด้วยศรัทธาน้อมบุญถวายเป็นพระกุศล
พระนี้สร้างด้วยความตั้งใจ พระนี้สร้างให้เป็นมงคลที่ลึกกระถิ่นพระราชทาน
เพื่อระดมจตุปัจจัยบูรณพระธาตุเป็นกองทุนบูรณพระธาตุและสร้าง
มหาวิทยาลัยสงฆ์แห่งล้านนา พระนี้ล้วนเกิดจากเจตนาบริสุทธิ์
มิได้หวัง กำลีกำไรหรือหาประโยชน์ ขอท่านจงแผ่เมตตา
เวทมนต์คาถาบารมีทั้งหมดทั้งมวลให้ประสิทธิแก่พระรอดนี้ให้เป็นมงคลในแผ่นดิน
พระสงฆ์ทุกรูปผมเห็นเนี่ยนะครับ พยักหน้าท่านพยักหน้า
และที่สำคัญคือเมื่อทำพิธีเสร็จอะไรรู้ไหมครับ พระทองคำเนี่ยสร้างสามร้อยห้าสิบองค์นะ
โดยประมาณ คนไม่เช่าเลย นี่เป็นไง เมื่อไม่เช่าทำไงแจกครับ
เป็นพระที่แจกเยอะที่สุดพระรอดทองคำแจกไปมอบไปถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
เพราะฉะนั้นให้ทุกคนรู้ไว้ว่าพระรอดรุ่นนี้ไม่ใช่เป็นพระรอดที่เป็นพุทธภานิชเพราะแจก
พระล่อหลวงหริภุญชัยได้สร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
เพื่อเป็นสิริมงคลที่ระลึกในงานกฐินแต่เมื่อเวลาผ่านไปสามปี
ได้เกิดปรากฏการณ์ที่สร้างความอัศจรรย์ใจให้กับคนไทยทั้งประเทศ
ได้ห้อยพระล่อหลวงหริภุญชัยติดตัวในขณะที่ติดอยู่ในถ้ำหลวง
ขุนน้ำนางนอนหลายคนเชื่อว่าพระรอดได้สร้างปาฏิหาริย์ครั้งยิ่งใหญ่
ทำให้ทั้งสิบสามชีวิตรอดตายได้อย่างไม่น่าเชื่อ
ผ่านไปสามปี เกิดเหตุการณ์ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
โค้ชเอกภาพแรกแขวนพระรอดไม่มีใครรู้ว่าคือพระรอดอะไร
หนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งไปตามประวัติเลยได้คำตอบพระรอดหลวงหริภุญชัยปีห้าแปด
ไม่ใช่รุ่นเก่าเมื่อสร้างในอดีตเมื่อพันกว่าปีแต่ปีห้าแปด
ผมมีความสุขมากที่สุด ผมพูดได้เลยเพราะผมคือผู้สร้างได้ศรัทธา
ทำไมจะไม่มีความสุขนี่คือมหัศจรรย์นี่คือปฏิหาร
ฟ้าดินบอกไว้แล้วว่าเจตนาที่บริสุทธิ์ในวันนั้นยังผลในวันนี้
ให้เกิดปฏิหารเพราะเขาบอกเลยว่าในขณะที่อยู่ในถ้ำโค้ดเอกบอกว่า
น่ากลัวมากทั้งเสียงที่เงียบหรือเสียงที่มีความโหยหวน
เป็นเครื่องกำกับให้ใจไม่ฟุ้งซ่านคือกรรมพระรอดแน่น แล้วนึกถึงพระพุทธคุณ
ที่เห็นในพิธีว่ากรรมการ ทั้งเจ้าวาดทั้งผม
สร้างโดยศรัทธา เนี่ยคือความสุขเพราะฉะนั้นเองเนี่ย นี่คือที่มาที่มันจะเป็นปาฏิหาริย์ได้
แล้วก็ไม่ยาวนานสามปีเกิดปฏิหารเรื่องนี้ต้องมาเล่าในมูไนท์เพราะอะไรรู้ไหมครับ
เพราะผมเกี่ยวข้องโดยตรงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สร้างในเจตนาที่บริสุทธิ์
และยังซึ่งการคุ้มครองได้ยังมีเท่านั้นยังไม่พอดูภาพนี้ต่อเลยครับ
นี่คือความจริง คณะบุญกฐินเมื่อปีห้าแปดเขาก็เริ่มส่งข่าวสิ
อาจารย์คะรถคว่ำอาจารย์ครับรถคว่ำ
แขวนพระรอดหลวงฮริภุญชัยปีห้าแปดองค์เดียวครับเห็นไหมครับ
รถเละเทะไปหมดเลยตามภาพที่ผมให้ดูเนี่ยนี่คือเรื่องจริง
มีตัวตนบุคคลจริงเพราะเขาไม่เคยไปเช่าพระ
ชีวิตผมไม่เคยเช่าพระร่วมบุญกระถิ่นเมื่อปีห้าแปด
อาจารย์ครับแล้วได้รับพระรอดนี้เป็นที่ลึก
ผมก็เลยแขวนเอาไว้เหน็บไว้ที่รถ นี่คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะนี่คือปาฏิหาริย์คนชื่นใจคนสุขใจคนมีความสุข
ผมถือว่าความสุขแบบนี้ถึงแม้จะดูเหมือนเป็นการมอมเมาแต่เป็นการมอมเมาในบุญ
มอมเมาในศรัทธาปาฏิหาริย์มันไม่ได้เป็นการมอมเมาในเรื่องเสียหาย
มันเป็นเรื่องดีไหมล่ะอย่างน้อยสุดก็คนทำให้เป็นกระจกเงาสะท้อนเงาใจว่า
เออเราไม่อยู่อย่างโดดเดี่ยวยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สร้างในเจตนาบริสุทธิ์
และเป็นกุศลมงคลมีปาฏิหาริย์ เนี่ยผมถือว่านี่คือมงคลข่าวที่คนไทยชื่นใจในช่วงปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดเลย
ที่อย่างน้อยที่สุด จะคนจะมองไงก็ช่าง ผมชัดเจนในเจตนา
แล้วก็ที่มาก็ชัดเจนเพราะวัดพระธาตุหริภุญชัย เป็นพระอารามหลวงชั้นเอกอุนะครับ ชั้นเก่าแก่
เอกไม่ใช่เอกธรรมดาเอกอุโบราณเก่าแก่ สิ่งนี้เกิดขึ้นมีที่มาที่ไปบุคคลคณะบุคคลที่เกี่ยวข้องมากมาย
แล้วก็มีเรื่องราวหลังจากนั้นเนี่ยผมได้รับข้อมูลเต็มไปหมดเลยคือทุกเรื่องราวเนี่ยมันเป็นปาฏิหาริย์หมดเลย
เพราะฉะนั้นเองเนี่ยปาฏิหาริย์ก็เป็นเครื่องนำศรัทธาแล้วก็ทำให้เกิดความสุขผมถือว่าเรื่องแบบนี้
ผมอยากจะบอกว่า วันนี้ข่าวนี้ดัง วันนี้ผมมาให้ข้อมูลนี้ อย่าเอาเหตุนี้ไปมีความโลภ
สร้างความโลภให้เกิดขึ้นในใจว่าเออ อยากหาพระองค์นี้มาบูชา พระรอด รุ่นปียอดฉัตรปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดมาบูชา
จะแพงเท่าไหร่ก็ช่างจะล้มละลายก็ช่างมันอยากได้บูชาอย่าทำแบบนี้ ใครที่เคยมีพระรอด
และมีอยู่หลายองค์เพราะคุณเป็นกรรมการกฐินได้สิบยี่สิบองค์มีเพื่อนมีพี่มีน้องคนใกล้ตัว
ที่เขารู้สึกอยากได้แล้วเขาไม่มีตังค์แบ่งให้เขาไปสิครับ นี่คือสิ่งที่ดีมันเป็นมงคล
เพราะวันนั้นในอดีตไม่มีใครสนใจวันนี้เขาสนใจแล้วเขาอยากได้อย่าไปคิดว่าต้องขาย
พอจะให้ได้ก็ให้ผมมาแจกทุกคนนะที่มีที่อยากได้แล้วผมรู้ว่าต่อไปยิ่งแพง
เราให้คนกับคนร่วมสมัยกับเราที่เขายังมีความสุขพอที่จะได้รับแล้วความสุขจากการเป็นผู้ให้เนี่ยมันยิ่งใหญ่
ทำให้คนมีกำลังที่จะสู้ทำให้คนรู้สึกว่ามีอะไรเป็นเครื่องคุ้มครองตัวและมีปาฏิหาริย์
แล้วสู้ต่อไปเนี่ยบุญอันนี้ยิ่งใหญ่มากเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถือว่าปาฏิหาริย์แห่งการตื่นรู้ในศรัทธา
แห่งพระอริยสงฆ์รูปหนึ่งที่เป็นเครื่องนำพาทำให้คนมาสนใจเรื่องราวพระสงฆ์ในทางบวกมากยิ่งขึ้น
และคนสนใจเรื่องปาฏิหาริย์ว่ามีจริงถ้าเราเป็นคนดี นึกถึงพระไม่ใช่มีแต่ข่าวในโซเชียลที่ยังที่เสียหาย
ยังมีพระอย่างครูบาบุญชุ่ม ให้ชื่นใจ
ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สร้างในเจตนาบริสุทธิ์และเป็นกุศลมงคลมีปาฏิหาริย์
เพราะฉะนั้นทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยคือเรื่องที่อยากผมอยากจะให้คนเนี่ย
หาโอกาสแวะเวียนอย่าทิ้งวัด อย่าทิ้งพระแต่ต้องเลือกวัดเลือกพระหน่อย
จะเป็นมงคลปาฏิหาริย์ทำให้เกิดปาฏิหาริย์ในชีวิตของคุณตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมมีเรื่องมูมูที่ไหนกันบ้างท่านผู้ชมส่งเรื่องราวมาแชร์กับพวกเราสิครับทาง Facebook Fanpage ของมูไนท์ขึ้นอยู่ตามที่อยู่ตรงนี้เลยนะฮะส่งเรื่องราวของคุณคุณอาจจะมาเป็นหนึ่งในแขกรับเชิญ
ของพวกเรามาเจอพวกเราในสตูดิโอนี้ได้เลยฮะ เอาละครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวทั้งหมดที่นำเสนอในค่ำคืนนี้นะครับคุณจะเชื่อก็ได้หรือไม่เชื่อก็ได้แล้วแต่ใจของคุณเลยนะครับวันนี้ผมมูตัวพ่อคุณผู้ดำมูตัวแม่แล้วก็มูขั้นเทพลาไปก่อนนะครับ